ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
มีเรื่องราวทางการเมืองเกิดขึ้นหลายประเด็น
และหลายเรื่องก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างมากมายนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ

เรียกได้ว่าฟ้าผ่ากลางอากาศของจริงสำหรับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ถูกหัวหน้าคสชใช้มาตรา สี่สิบสี่
สั่งพักงานระหว่างเดินทางไปร่วมงานฉลองครบ สิบ ปีความสัมพันธ์กรุงเทพโซล
ที่เกาหลีใต้ หลังถูกสตงแฉความไม่โปร่งใสในหลากหลายโครงการ
นับตั้งแต่โครงการประดับไฟตกแต่งปีใหม่ ไปจนถึงปรับปรุงห้องทำงาน
ที่ทำเสร็จไปแล้วค่อยเปิดให้ผู้รับเหมาเสนอราคาแข่งขัน
ออกตัวโฆษณาคุณสมบัติซะดิบดีว่าหีบบัตรออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญรูปแบบใหม่
แข็งแรงทนแรงกระแทกรับน้ำหนักได้กว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม
พูดเฉยอาจไม่เห็นภาพกกตสมชายศรีสุทธิยากรเลยขอสาธิตให้เห็น
โยนสิ โยนอีก โยนอีกครั้งละกัน
พอครั้งที่สี่แตกสิ
กล่องอะแตก แต่ที่แตกหนักมากเห็นจะเป็นหน้าของกกตสมชายนี่แหละค่ะ
เรียกได้ว่าร้อนแรงแซงทุกประเด็นเมื่อโลกออนไลน์แชร์ภาพนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ
กำลังทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกับนักเรียนหญิงชั้นมห้า

และจับผู้สื่อข่าวคนหนึ่งถอดเสื้อผ้าถ่ายคลิปวิดีโอซะงั้น
แม้ภายหลังนายแพทย์เปรมศักดิ์ถึงขนาดยอมกราบขอโทษ
บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับงาน
แต่สุดท้ายนายกตู่ก็ใช้มาตรา สี่สิบสอง
สั่งให้นายแพทย์เปรมศักดิ์หยุดปฏิบัติหน้าที่
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นไปตามระเบียบ
หลังถูกมือดีเผยแพร่ข้อมูลราคาเช่าเหมาลำเครื่องบินของการบินไทย
เดินทางไปมลรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกา ใช้เงินเบาๆแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
แต่ประเด็นที่ทำเอาขาเมาส์นั่งไม่ติด
เห็นจะเป็นรายชื่อผู้ประกาศสาวแสนสวยที่เดิมมีแผนจะร่วมทริปไปด้วย
แต่สุดท้ายติดภารกิจจึงยกเลิกกระทันหัน
เมื่อถูกนักข่าวถามไปถามมาเลยทำให้รู้ว่าผู้ประกาศสาวสวยคนนี้
สำคัญอย่างไรกับบิ๊กป้อม
เรื่องผู้หญิงอะโอ้โถ
ดีผมไม่ได้ไปยุ่งกับผู้ชายอะ

ก็ผมเป็นโสดได้ ผมจะยุ่งกับใครก็ได้อะ
ถ้าผมไปยุ่งกับผู้ชายเนี่ยเออจิ๊บหายมันเป็นยังไงวะ
เออ ไม่เห็นแปลกเลยผม
นี่ก็ดังไม่แพ้กันสำหรับฝ่ายแม่ผ่องพันธ์พัฒนา

ที่ถูกขาเมาส์ขุดภาพทุกอิริยบท

แต่เจ้าตัวขอเงียบบอกคุณพี่ตั้งใจทำงานเพื่อชาวบ้าน
แม่อยากรู้จังว่าที่ให้ลูกชายตั้งบริษัทขึ้นมารับเหมาก่อสร้าง
รับงานในกองทัพภาคที่ สาม เอาไว้ซะเยอะแยะ
ก็เพราะตั้งใจจะทำงานเพื่อชาวบ้านด้วยหรือเปล่าล่ะคะ

ว่าไม่มีใครบอกก็ทำไปแล้วก็แล้วจะเอายังไงไม่รู้นี่ว่าให้ทำไงได้ไม่เคยคิดร้ายให้ใคร

ต้องยกให้นี่เลยสาวสวยหุ่นแซ่บเวอร์ยุวเรศ ศรุตานนท์
ที่ทำให้หนุ่มใหญ่และสาวน้อยอยากเจริญรอยตามเป็นที่สุด
หลังเปิดตัวว่าเธอคือสาวคนรู้ใจที่สุด
ของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติณวินาทีนี้
จนได้ใช้นามสกุลสรุตานนท์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสซ้อนแต่เจ้าของนามสกุล
อยากให้ใช้นามสกุลพระราชทานนี้เอง จบปะ
ย้ำว่าเป็นเรื่องการเมืองนะคะ

กำลังจะบอกว่าเรื่องการเมืองไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องเครียดนะฮะ